ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพื่อนสองคนนะคะตั้งวงดื่มเหล้ากัน
หลังจากนั้นก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันห้าพันบาทนี่แหละ
บอกว่าข้อความฉันได้แล้วข้อความเธอได้หรือยังอ้าวได้เหมือนกัน
แต่ทีนี้ไม่รู้จะทับเพื่อนยังไงก็เลยใช้คำว่าได้ข้อความเหมือนกัน
แต่ฉันเนี่ยจะได้เงินเร็วกว่า เอ้า แค่นี้ก็เป็นเรื่องกันจนถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
เลือดตกยางออกแบบนี้ขออนุญาตเบลอย้อมสีภาพหน่อยนะคะ
จริงมันเป็นสีเลือดสีแดงไปหมดเลยเนี่ยตีกัน หัวร้างข้างแตกแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดพร้อมอาสาสมัครกู้ภัย นครสาเกต
ไปตรวจสอบเหตุมีคนถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าในอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายธานินศรีเวียงเกต
แผลเต็มหน้าแบบนี้เลยค่ะเลือดไหลเต็มตัวนะคะ

แล้วต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดต่อไป
สอบถามพยานในจุดเกิดเหตุค่ะ
บอกว่าผู้บาดเจ็บร่วมวงดื่มเหล้ากับเพื่อนเนี่ย
ประมาณสี่คนตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ต่อมาค่ะผู้บาดเจ็บมีปากเสียงกับเพื่อน
ที่ร่วมวงเล่าด้วยกันชื่อว่านายเอกชัยบุญชุม
กรณีข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์ของนายเอกชัย
ว่าได้เงินเยียวยาจากโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้ว
ซึ่งผู้บาดเจ็บก็บอกว่าตัวเองก็ได้เหมือนกัน
แต่มาดูกันไหมว่าใครจะได้เงินก่อน
ว่างั้นอีกนะคะบอกว่าตัวเองนี่แหละน่าจะได้เงินก่อน
เพราะโรงงานที่ตัวเองทำงานอยู่เขาจัดการดีกว่า
แค่เรื่องแค่นี้ค่ะพูดไปพูดมา
อาจจะเป็นพิษเหล้าด้วยเนี่ยนะคะ
มันส่งเสริมให้คนทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้นเรื่อย
และก็ทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ค่ะ
ก่อนที่นายธานินซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เดินเข้าไปหยิบมีดดาบยาวหนึ่งเมตรออกมาจากห้อง
เดินตรงเข้ามาจะทำร้ายนายเอกชัยเกิดการต่อสู้กัน
นายธานินผู้บาดเจ็บคนนี้นะถูกชกที่ใบหน้าหลายครั้ง
จนฟุบล้มลงจมกองเลือด
เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวในเอกชัยนะคะ

จะเรียกตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมาสอบปากคำ
ต่อไปหลังจากออกจากโรงพยาบาล